พูดถึงเรื่องของคนในวงการบันเทิงหน่อยนะคะ
จำนวนที่ติดโควิดสิบเก้านับจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะ
ยังคงอยู่ที่ตัวเลขสี่สิบสองคน
และวันนี้ตัวเลขของคนที่ออกมาแล้วรักษาตัวหายแล้วนี่สิบคนนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วยังคงอยู่ในโรงพยาบาลนี่ยังมีอยู่
และคนคนนี้คือคนที่เราเป็นห่วงมากที่สุด
ซึ่งอาการเนี่ยตอนนี้นะตั้งแต่เมื่อวานเลยตั้งแต่บ่ายเมื่อวาน
อาการที่ทางแพทย์ออกมาบอกก็คือปอดอักเสบและไตวาย
ซึ่งมีการยืนยันจากทางลูกสาวก็คือคุณไอซ์ด้วยการไลฟ์นะคะ
บอกอาการของคุณพ่อเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นแหละค่ะมีคนเข้ามาให้กำลังใจครอบครัวนครชวนชื่นเยอะเลยนะคะ
ขอให้นครหายป่วยแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากทุกช่องทาง
เพื่ออยากที่จะส่งต่อให้กับครอบครัวของนครด้วยนะคะ
คือนครนอกจากที่จะติดโควิดแล้วนะคะภรรยาก็คือแม่เอ๋เนี่ยติดไปด้วยนะคะ
ไม่เว้นแม้แต่ไอจีของทางไทยรัฐทีวีค่ะ
หลังจากที่มีการรายงานข่าวอาการสุดหนักของนคร
ศิลปินดาราเยอะเลยค่ะมาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้
ไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงรัฐาคุณเอสกันตะพงดีเจภูมิจ๊ะนงพนี
แม้แต่ดาราที่ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกันยังคงรักษาตัวอยู่เหมือนกัน
ก็คือคุณฟลุ๊กเกริกพลและคุณเออัญชาลีนะคะ
นี่คือมุมของคนที่ส่งกำลังใจไปให้นครนะคะ
ส่งกำลังใจก็เป็นลักษณะทางโลกโซเชียลมีเดียนี่แหละนะคะ
แต่มันมีอีกมุมหนึ่งเกิดขึ้น
มองว่าอาการเจ็บป่วยของนคร
ก็ไม่ได้ต่างจากกรณีของคนป่วยทั่วไป
หมอพยาบาลเขาพยายามในการที่จะดูแลอยู่แล้ว
แล้วเรื่องนี้แหละค่ะกลายเป็นดราม่าขึ้นมาเลยนะ

คือจริงมันเริ่มจากที่คุณบอลเชิญยิ้มเหมือนกับโพสต์
แบบขอร้องให้ใครก็ได้ที่หมอที่เก่งหรือรู้จักอะไรอย่างนี้
ขอให้ช่วยนครด้วยช่วยถึงที่สุดแล้วมีคอมเมนต์นี้ขึ้นมา
อ่าคือหลายคนล่ะค่ะที่พูดลักษณะแบบนี้
คุณไอซ์ลูกสาวกับคุณแบงค์ลูกเขยลูกเขยยกมือท่วมหัวเลย
ใช่บอกใครที่แบบรู้หรือใครที่มีความสามารถช่วยพ่อหนูด้วย

ก็เลยมีคนออกมาบอกว่าก็ทุกคนก็ช่วยแหละ
ใครที่ป่วยเป็นโควิดสิบเก้าเขาก็ให้น้ำหนักเท่ากันเนี่ยนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูโพสต์นี้นะคะมีชาวเน็ตเขาเขียนเอาไว้ค่ะ
แพทย์พยาบาลเขาช่วยกันอยู่แล้วจะมากดดันให้ช่วย
คือขออภัยนะคะอ่านตามโพสต์แบบนี้นะคะ
ตลกแก่คนเดียวได้ไงเขาก็มีคนอื่นให้ดูแล
แค่นี้พวกเขาก็เหนื่อยอยู่แล้ว
นี่เป็นโพสต์โพสต์หนึ่งออกมาในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ทัวร์ลงสนั่นโลกโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
ร้อนถึงคุณบอลเชิญยิ้มเห็นโพสต์ดังกล่าวแล้วบอกสุดทน
ให้คนมาทำร้ายจิตใจคนที่รักนครไม่ได้
คุณบอลแชร์โพสต์ดังกล่าวพร้อมข้อความที่ดุเดือดตามไปด้วยค่ะ
ใครรู้จักคนเลวคนนี้บ้างเป็นญาติใครช่วยสั่งสอนอบรมด้วย
ชั่วโมงนี้อย่ามาเล่นกับความรู้สึกแบบนี้ไม่กลัวหรอก
แต่อยากจะกระทืบและความคิดเนี่ยเหยียบหัวใจมาก
แน่จริงติดต่อมานี่คือโพสต์ของคุณบอลเลยนะคะ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายค่ะเห็นด้วยเห็นต่าง
ทีมข่าวของเราวีดีโอคอลสอบถามคุณบอลเชิญยิ้มนะคะ
ช่วงสายวันนี้ก่อนที่คุณบอลจะเตรียมตัวออกจากโรงพยาบาลนะ
คุณบอลบอกว่าขอผ่านเรื่องนี้ไปดีกว่า
อยากจะโฟกัสเรื่องการ รักษาของ คุณค่อม ก่อน แต่ว่าก็มีความ หวังไหมคะพี่บอล
ส่วนตัวยังไม่ได้คุยกับไอซ์ลูกสาวนครเนี่ย
คือบอกว่าแต่สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือสวดมนต์ภาวนาให้นคร
แล้วก็แม่เอ๋พันรยาหายป่วยจากเจ้าโควิดนี้สักทีฟังเสียงคุณบอลค่ะ
ก็ตอนนี้เป็นห่วงเพราะข้อมูลหมดครับ

ได้ครับทำอะไรไม่ได้ตัวเองก็ มันไปไม่ได้อะ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการช่วยเหลือ
ขอบคุณทุกความเป็นห่วงนะครับที่มีให้กับพ่อค่อมนะครับ
เอ๋แล้วครอบครัว ตอนนี้เราก็มีใจดวงเดียวกันครับ
ที่อยากจะช่วยเหลือให้พ่อหายเป็นปกตินะครับ
นั่นแหละครับผมก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมนะฮะ
ส่วนอาการล่าสุดตอนนี้นะคะจากการสอบถามพบ
ว่าทางครอบครัวเองได้รับการติดต่อจากหลายๆช่องทางนะคะ
ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนครมานะคะ
อีกหนึ่งคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเช่นเดียวกันก็คือคุณนุ้ยสุจิราค่ะ
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าได้คุยกับคุณหนุ่มกัญชัย
ก็ปรึกษากันเรื่องของการติดต่อโรงพยาบาลเพื่อที่จะรักษานครนะคะ
อย่างไรก็ตามคุณนุ้ยค่ะก็ขอส่งกำลังใจให้อีกหนึ่งครอบครัว

ส่งกำลังใจไปถึงครอบครัวของอาต้อยเศรษฐาศิรฉายา
และผู้ป่วยโควิดสิบเก้าทุกคนด้วยนะคะฟังเสียงคุณนุ้ยค่ะ
เมื่อวานยังเพิ่งคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยอยู่เลยนะคะ
ในการที่จะแบบหาโรงพยาบาลให้กับนครนะคะ
ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่อยากให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นเลย
นุ้ยเองนะคะก็เป็นคนนึงนะคะที่อยากจะส่งกำลังใจนะคะ
ให้กับทั้งครอบครัวของอาต้อยเศรษฐาเลยนะคะ
เพราะว่าคือ มีทั้งหลานที่เล็กด้วยนะคะแล้วก็ตัวอาต้อยเองนะคะ
บุญใดที่ทำมานะคะ ขอรวบรวมนะคะ
ส่งให้ทั้งอาต้อยทั้งนครแล้วก็คนไทยทุกคน
ต้องเผชิญโควิด สิบเก้า นะคะ ให้หายโดยเร็ววันด้วยค่ะ
อัปเดตคนบันเทิงที่ออกจากโรงพยาบาลเพิ่มเติมหน่อยนะคะ
วันนี้ค่ะหนึ่งคนดาราสาวตินาสุพนาศนะคะ
เจ้าตัวก็โพสต์ภาพผลตรวจล่าสุดแล้วก็แจ้งข่าวว่าได้กลับมาแล้ว
สรุปถึงตอนนี้ สิบแปด วันนะคะ ยังคงมีดาราป่วยด้วยโควิด สิบเก้า
คนหายป่วยแล้ว สิบ คนค่ะ ส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ
นอกจากคนวงการบันเทิงส่งกำลังใจให้กับทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนที่ป่วยทุกคนที่แบบเป็นผู้ป่วยอยู่ตอนนี้
เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ